คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์
เรื่องสี่ร้อยนักรบขุนรองประหลัดชูนะคะ
ที่เขายกเอานักรบมาเยือนกันถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีกันแบบอบอุ่นกันเลยทีเดียว
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมหนุ่มกำยำล่ำสารเหล่านี้แหละค่ะ
คือนักแสดงนะคะที่อยู่ในภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ สี่ร้อย นักรบขุนรองประหลัดชู
มาเยือนสตูดิโอไทยรัฐทีวีกันแบบอบอุ่นเลย
และนักรบผู้กล้าหาร สี่ร้อย ชีวิต มานำเสนอผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้
เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติอีกหนึ่งวีรบุรุษคนสำคัญที่ถูกหลงลืมไปค่ะ
ภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ครับถามว่าทำยากไหมครับ
ยากครับเพราะว่าเป็นพีเรียสย้อนยุคนะครับ
เหตุการณ์เกิดที่เกิดขึ้นที่หาดว่าขาวครับที่กุยบุรีครับ
ฉากใหญ่ก็จะมีฉากที่สี่ร้อยนักรบรบกันที่ทะเลนะครับครับ
จริงๆ เรื่องราวของคุณรองปลัดชูเกิดก่อนบางระจันแปดปี แปด ปีนะครับ
เพราะว่าเรื่องราวตรงนี้นะครับถามว่าประวัติศาสตร์ของท่านถูกลืม

แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่ทุกคนได้รับกลับไป
นั่นจะได้ข้อคิดดีค่ะ

เขาบอกว่าเรื่องราวของขุนรองประหลัดชูเนี่ย
มีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เพียงแค่บรรทัศน์เดียวเท่านั้น
แต่ว่าเรื่องราวที่เขาทำเนี่ยยิ่งใหญ่มาก
ในประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรานะคะ